คนหนึ่งที่ถูกผู้ชายอ้างตัวเป็นเสียสองหมื่นกว่าล้าน

แต่ว่าคบกันวันเดียวขอแต่งงานเลยอะไรแบบนี้
แล้วมาเจอกันตอนที่ฝ่ายหญิงอ่อนแอก็กลายเป็นพาดหัวข่าวที่คุณผู้ชมเห็นแหละ

แต่งงานมาแล้วสี่ครั้งแล้วเคยไปช่อกงนายจ้างมาด้วย

ไปดูกันหน่อยผู้หญิงคนนี้อายุสามสิบสองปีแล้ว
ออกไปร้องทุกข์นะที่สำนักงานทนายคู่ใจของทนายรณรงค์นะฮะ
บอกว่าถูกหลอกแต่งงานจากผู้ชายคนนี้อ้างตัวเป็นเศรษฐีสองหมื่นกว่าล้าน
จัดงานแต่งสิบพฤษภาคือย้อนนิดนึงนะฮะ
คบกันเจอกันวันที่สิบห้ามีนาขอแต่งงานสิบหกมีนา
มีนาไปจดทะเบียนสมรสสิบพฤษภาไปแต่งงาน
สินสอดทองมั่นรวมค่าจัดงานทั้งหมดเกือบหกล้านห้าล้านแปดนะ

ชายคนนี้ไม่ยอมจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียว
สุดท้ายต้องขอหย่ากันเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมานะฮะ
แต่ว่าผู้ชายก็ยังติดต่อได้บ้างไม่ได้บ้างนะ

แม่ของน้องผู้หญิงคุณผู้หญิงคนนี้ที่เสียหายเนี่ย
อยู่ที่บ้านอยู่ที่ประโคนชัยที่บุรีรำก็บอกว่า

แต่พ่อแม่และครอบครัวไม่ทราบรายละเอียดเลย
เพราะว่าถึงวันงานก็ไปร่วมงานฐานะเป็นพ่อแม่ของเจ้าสาวเท่านั้นนะฮะ
เจ้าบ่าววางสินสอดใส่พานเป็นเช็คเงินสดหนึ่งล้านหกแสนบาท
ญาติพี่น้องก็เห็นกันหลายคนว่ามีเช็คเงินสดล้านกว่าบาท
แต่พอเสร็จปุ๊บไม่รู้เช็คอันนี้มันหายไปไหน

จนกระทั่งมาทราบทีหลังว่าฝ่ายเจ้าบ่าวไม่ยอมรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด
สารลูกมากเลยต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้
เชื่อว่าผู้ชายเนี่ยตั้งใจจะมาหลอกให้จัดงานแต่งตั้งแต่แรกอย่างแน่นอนนะครับ
ส่วนทางด้านของประธานกรรมการโรงแรมอเวอเรสที่จัดงานแต่ง
ก็คือทางด้านของนายวสันเทพนครก็คือเป็นเจ้าของโรงแรมที่ที่บ่าวสาวคนนี้ไปจัดงานแต่ง
เขาบอกว่าค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายทั้งหมดเนี่ยมันสี่แสนสองนะฮะ
จริงแล้วเนี่ยฝ่ายชายต้องเป็นคนจ่ายแต่ฝ่ายผู้ชายบ่ายเบียงหลายครั้งนะฮะ

แล้วก็ไปเล่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดจนตอนนี้ยังไม่สามารถนำเงินไปชำระได้
สงสารฝ่ายหญิงมากก็เลยอะให้ผ่อนละกัน
ผ่อนเป็นงวดๆไปจนกว่าจะครบ สี่แสนสองหมื่น นะครับ เราก็สงสารบอกว่าผ่อนมามา แล้วก็รู้สึกเขาว่าจะให้มางวดหนึ่งมั้งผู้หญิงมันเอามาให้ผมแปดหมื่นกว่าบาทเออผมบอกมีเท่าไหร่ก็ผ่อนทยอยมา มันก็บอก
มันอาจจะให้ทุกเดือนเดือนเท่าไหร่บอกไม่มีปัญหาหรอกทำไงผมก็เห็นคุณอยู่แล้วเออ ผมก็สงสารเขาเอออยู่บ้านอยู่ คนไทยน่ะบ้านเขา พ่อแม่เขาก็คนแก่มาก็สงแก่ร้องห่มร้องไห้สงสารเขา

ในส่วนของวงดนตรีบ้านที่ถูกจ้างไปเล่นในงานแต่ง
นายจิรพงศ์พันธ์พิมภูราชไปเล่นงานแต่งนี้
บอกว่าฝ่ายชายเนี่ยเขาบอกว่าเขาชื่อท็อป
ติดต่อมาให้ไปช่วยเล่นเพลงงานแต่งให้หน่อย
เพื่อเป็นของขวัญให้กับเจ้าสาวก็ยินดีไป
เพราะว่าภรรยาของเขาเองของเจ้าของวงเนี่ยนะ
เป็นเพื่อนกับเจ้าสาวด้วยก็เลยไว้ใจแล้วก็ไม่ได้ขอเงินมัดจำเอาไว้ก่อน
พอจบงานทวงฝ่ายชายก็ถูกผัดแล้วก็ไม่ยอมจ่าย
จนตอนนี้ก็ยังไม่ได้เงินแสนสองนะฮะ
อีกหนึ่งเรื่องไปดูร้านชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวกันหน่อย
นายอภิชาติชาติวานนท์เจ้าของร้านที่เขาไปเช่าชุดมา
เขาบอกว่าในท็อปเนี่ยนะกับเจ้าสาวเนี่ยนะ
ซึ่งเจ้าสาวเป็นรุ่นน้องของเขาอีกทีหนึ่งก็รู้จักกันมา
ติดต่อให้ตัดชุดให้นะก็ไปกับเจ้าบ่าว
ในช่วงเดือนเมษายนตอนตัดเย็บเนี่ยเวลาค่อนข้างน้อย
เพราะจะแต่งงานพฤษภานะไปหากันตอนเมษามีนาเมษาเนี่ยนะฮะ
แต่ในท็อปขอให้ตัดชุดออกมาแล้วดูดีที่สุด
เท่าไหร่ไม่ว่าผมมีจ่ายผมรวย
ส่วนตัวมองว่าผู้ชายเนี่ยเป็นคนดูแลน้องดีมากนะ
ใส่ใจแม้กระทั่งชุดเจ้าสาวก็ช่วยเลือกช่วยคิด
ดูจากบุคลิกแบบนี้เป็นคนแบบนี้อะไรแบบนี้นะฮะ
แล้วเจ้าของร้านชุดเจ้าสาวเขาบอกว่าผู้ชายเป็นคนเอาใจเก่งมาก
อาจจะทำให้เหตุผลนี้แหละทำให้ผู้หญิงหลงรักแล้วก็เชื่อใจอย่างสนิทเลยนะครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของชุดแต่สุดท้ายชุดเองก็ยังไม่ได้เงินเหมือนกันนะ
ยังไม่ได้เหมือนกันทีมข่าวเราลองไปค้นหาในเฟซบุ๊คของในท็อป
เจ้าบ่าวกรรมลอคนนี้ดูสิภาพดูอะไรเครื่องบินส่วนตัวครับ
โอ้โหใส่สูตรตลอดเวลาในการลงภาพมีไลฟ์สไตล์นั่งเครื่องบินส่วนตัว
คฤหาสหลังใหญ่โตมีกองเงินกองทองมีคือซุปเปอร์คาร์อีกหลายคันในเฟซบุ๊คเขาอะ
แล้วพบว่าในโพสต์เนี่ยมีบัตรอันหนึ่งมีรูปหน้าของตัวเองพื้นหลังเนี่ยเป็นธรรมเนียบรัฐบาล
ธรรมเนียบรัฐบาล สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ยุค

แล้วมันทำให้คนเชื่อว่าเฮ้ยรวยจริง

แล้วก็เคยโดนคดีประวัติช่อกงมาก่อน
ซุปเปอร์คาร์กี่คันน่ะ

ตอนนี้สนคดีอยู่ที่สนโชคชัย
เอาเป็นว่าตอนนี้เขาหย่ากันแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่ง

แต่ยังไม่ยอมจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียว

ระวังอย่าไปหลงคารมใครง่ายแบบนี้
จุดจบรักแรกพบก็ถูกหลอกแบบนี้นะ
รักไม่แท้ก็แพ้เงินไปนะครับ